ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นภาพสดจากในพื้นที่นะคะ

คืออย่างนี้ที่บอกเรื่องฝนเพราะมันมีอุปสรรคกับการระบายรถด้วยใช่ไหม
พอดีฝนตกหนักแล้วมันมีจุดที่น้ำขังด้วย
ใช่ค่ะ จุดที่น้ำขังบริเวณใกล้ตรงห้างสยามพารากอน

เป็นเย็นที่เรียกว่าชุนละมุนและฉุกละหุก
แล้วก็เสียขวัญเอาเรื่องเลยทีเดียวค่ะ

ตรงสี่แยกประทุมวันแยกที่การจราจร
ซึ่งปกติก็เรียกว่าสับสนโอละหมานอยู่แล้วนะคะ
แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยนะคะ
คือคลี่คลายลงมาแล้วนะคะ

เอ่อเมื่อสักครู่นี้เราคุยกับผู้สื่อข่าวที่อยู่ด้านในเนาะ นะครับ ค่ะ

ตอนนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวท่านนั้นเนี่ยอยู่ในสายกับเราด้วยนะ ครับ ค่ะ

ก็คงอยู่ในช่วงการช่วงการระบายคนออกนะฮะ

เห็นบอกว่าคุณดิวอยู่ในสายนะคุณดิวครับค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณกายคุณกระเตนค่ะ

ในห้างตอนนี้คือปกติแล้วเนาะ
ยังเดินไปไม่ถึงบริเวณโซนในห้าง
จากอีกฮอหนึ่งไปที่อีกด้านหนึ่ง

แต่ว่าในส่วนของคุณดิวเองก็ยังอยู่ตรงจุดที่
อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้นะคือตอนแรกเราไม่กล้าเปิดเผยจุดนะ
แต่ว่าตอนนี้จุดที่คุณดิวอยู่ก็ปลอดภัยดีปกติแล้วนะ
หมายถึงว่า อ่าเขา ก็โอเค ใช่ ค่ะ

เนี่ยค่ะทยอยออกมาจากห้างกันใช่ไหมคะ

เห็นไหมคะการจราจรยังไม่ทราบ

อยู่ในบริเวณบันไดหนีไฟค่ะ
บันไดหนีไฟแล้วตรงบันไดหนีไฟมีคนเยอะไหมคะ
ตอนนี้ค่อนข้างเยอะค่ะเพราะว่า
ประมาณแบบหลักหลักร้อยคนอยู่อะค่ะ โอ อืม้

คือเขากำลังเดินลงมาเพื่อที่จะออกจากห้างถูกต้องไหมคะหรือว่าย้ายฮอล
นะครับ คน เนี่ยนะคุณผู้ชมลองดูนะ
อันนี้ช่วงที่จับกลุ่มได้แล้วนะเจ้าหน้าที่ ใช่ยังไม่ได้ระบุนะว่าตรงจุดไหนของห้างนะคะ ใช่แต่ว่า
ตอนที่เรารายงานไปนี่ก็คือว่าคนร้ายก็คือลักษณะก็คือยอมมอบตัวแต่โดยดีนะนะครับ
วางอาวุธนะครับแล้วก็เนี่ยลักษณะคือถ้าดูจากภาพไปพร้อมกันนี่คือคุกเข่านะใช่ไหม
และให้เจ้าหน้าที่นั้น เข้ามารวบตัวจนปรากฏปรากฏเป็นภาพนิ่งออกไป นะฮะที่เรานำ เสนอกันไป ค่ะ ใช่ นะคะ
คือถ้าดูจากตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนกับสำนักงานตรงไหนสักที่หนึ่งนะคะ
แต่ยังไม่มีรายละเอียดข้อมูลออกมาเนี่ยค่ะ